ไปหาถึงกระทรวงการคลังส่วนใหญ่เจอปัญหาอะไร
ถึงอยากไปเจอเจ้าหน้าที่แบบเห็นหน้ากัน

คือส่วนใหญ่นะครับก็คือว่าเป็นกลุ่มคนที่
ก็คือในระบบโทรศัพท์นะครับว่า

หรือทำไม่เป็นส่วนใหญ่จะทำให้เป็นเยอะมากนะครับ

วันนี้ถามว่าทำไมเจ้าที่บริหารจัดการถึงเร็ว
ก็เนื่องจากว่าเราใช้เจ้าที่ลงไปนะครับ

แล้วก็แนะนำที่โทรศัพท์นะฮะ

เพราะฉะนั้นจริงวันนี้ผมเมื่อเช้าเนี่ยตกใจเหมือนกัน
ครับเพราะว่าคนมาเป็นพันคนเลย
เพราะฉะนั้นผมก็เอ๊ะจะจัดการกันยังไงนะครับ
แต่ว่าเมื่อเราไปทำความเข้าใจ
พี่น้องประชาชนทราบปั๊บก็กลับบ้านเลย

นะ ครับ อ่าคือ เรียนนึกนึกอารมณ์ออกค่ะ

ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นคำถามที่มันตอบซ้ำ
หรือว่าคำถามที่ถูกถามบ่อยในเว็บไซต์

ธนกร ใช่ไหมคะ ใช่ใช่ครับ วันนี้เนี่ยพอตอนเช้าเนี่ยผมมาช่วงเช้านะ
ก็ตกใจมากเห็นคนแบบเป็นพันเลยนะฮะ
ท่านรัฐมนตรีอุตมะสาวนายนนะครับก็เลยสั่งการนะครับ
ให้ทุกกรมนะฮะ ได้รับการ อธิบดีหลายกรมก็มาช่วยนะครับ
ส่งเจ้าหน้าที่มาเกือบร้อยคนนะฮะแล้วก็บริหารจัดการตรงหน้างานเลยนะครับ
แล้วก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยดีนะครับแล้วก็แนะนำพี่น้องประชาชนทุกคนนะฮะ
วันนี้ก็คือว่าเราจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยวันสองอีกประมาณสิบเอ็ดล้านคนแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นเหลือบุคคลที่อยู่ในระหว่างเพิ่มข้อมูลและก็ทบทวนสิทธิ์นะครับ
ประมาณสักสี่ห้าล้านคนเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วภายในวันที่แปดพฤษภาคมนะฮะ
กระบวนการต่างๆของโครงการนี้จะจบอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เงินจะถึงมือพี่น้องประชาชนที่ผ่านเกณฑ์อย่างแน่นอนนะครับ
เพราะว่าตัวเลขทั้งหมดบุคคลที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยมีอยู่ประมาณสิบหกล้านคนนะครับ ครับ ค่ะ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

ของการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเนี่ย

เพราะมันจะเหลือลักษณะของการทบทวนสิทธิ

ของคนที่ก่อนหน้านี้ดันไปเผลอกดยกเลิก

เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกสองสามลักษณะที่ต้องเข้าไปทำผ่านเว็บไซต์เนี่ย

ในเบื้องต้นโครงการนี้
ท่านตรีจะดำเนินการให้แล้วเสร็จ
ภายในวันที่แปดพฤษภาคม

นะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ย
ในส่วนของการจ่ายเงินเนี่ย
ก็จะต้องจ่ายเงินออกไปนะครับซึ่งขณะนี้ก็ สิบเอ็ดล้านคนแล้วกำลังดำเนินการใกล้จะจบแล้ว
นะครับในขณะเดียวกันส่วนที่ไปทบทวนสิทธิ์อีก สี่ห้า ล้านคน ก็มีการทยอยส่งข้อมูลให้กับส่วนกลางเข้ามา
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินก็จะภายในสัปดาห์นี้ผมเข้าใจว่าเงินจะถึงมือพี่น้องประชาชนที่ผ่านเกณฑ์อย่างแน่นอนนะ

นะครับ ครับ อืม เรียนเข้าใจถูกไหมคะถ้า

ไม่ว่าจะเติมแก้ไข

คาดว่าน่าจะจบที่วันศุกร์หน้าคือแปดพฤษภาคมใช่ไหมคะดรธนกร
ถูกต้องครับคือวันนี้ในส่วนของการทบทวนสิทธิ์นะครับก็
มีการยื่นมาประมาณสักสามล้านกว่านะครับขณะนี้นะครับ
ตัวเลขก็ไม่เกินยังไม่ถึงสี่ล้านนะครับค่อนข้างนิ่งแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการในการทบทวนสิทธิ์เนี่ยเจ้าที่ก็ลงพื้นที่วันต่อวันอยู่แล้วฮะ
ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับลงทุกวันนะครับ ค่ะทีนี้
อันนั้นคือในส่วนของการที่ต้องไปทำข้อมูลจากคนที่ต้องการจะรับสิทธิ์ของตัวเองนะคะ

เช่น คนที่ต้องลงไปตรวจสอบในพื้นที่ว่าเอ๊ะที่ที่ขอทบทวนเข้ามานะมีจริงไหม
หรือว่าคนที่เพิ่งกดยกเลิกไปแล้วเพิ่งเข้ามาเริ่มลงทะเบียนใหม่วันนี้เนี่ยนะคะ
คือมันน่าจะต้องบวกจากวันที่แปดไปอีกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วมันก็จะบวก ผมว่าคงไม่บวกนะคุณจอมขวัญครับ
เพราะว่าจริงตัวเลขอย่างที่มือกดไปโดนไปยกเลิกสิทธิ์ไปยื่นทบทวนใหม่เองมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ
ขณะที่ตัวเลขใหญ่ก็คือตัวเลขในการทบทวนสิทธิ์เนี่ยค่อนข้างนิ่ง นะครับ